ระหว่างตำรวจกับคนขับบิ๊กไบท์

คุณตำรวจใจเย็นใจเย็นก่อนยกรถผมก่อน ผมไม่ได้ชน ขับรถชนผม จับคุณแบบนั้นเลย

ใช่คือคนที่ขับขี่มอเตอร์ไซค์

ไปโดนคลัชของเขาก็เลยเสียงเบิ้ลเครื่อง

คลัชมันอยู่ด้านซ้ายแต่ไม่มีตำรวจอยู่ด้านซ้าย
ตอนนั้นนะหรือดิฉันตาไม่ดี

มอเตอร์ไซค์เนี่ยโอกาสที่เวลาคนตกใจ
แล้วมือมันบิดเนี่ยมันมีเยอะ

รุมกันเยอะแล้วก็ดันหน้ารถกระทันหัน

เพราะเขาโทษตำรวจบอกว่าตำรวจไปกำคลัชของเขาใช่ไหม

มันเป็นประเด็นที่ยังคงถกเถียงกัน

หนุ่มบิ๊กไบท์เขาบอกว่ามีตำรวจนายหนึ่งอะ

กระแทกอะไรก็ไม่ทราบเหมือนกันทำให้รถมันพุ่ง ค่ะ

เกิดเป็นเหตุการณ์ในคลิปรถก็ล้มแบบนี้นะครับ

มันมีความเห็นส่วนใหญ่มองว่านุ่มรายนี้

ทำไมถึงไม่ใส่เกียร์ว่างตั้งแต่แรกที่รู้ว่า
มีตำรวจเขาเรียกเข้าไปตรวจที่ด่านนี้

หนุ่มขับบิ๊กไบท์เจ้าของคลิปบอกว่า

เพราะรถมันมีเอกสารถูกต้องตามกฎหมาย
ผมจะหนีทำไมส่วนจังหวะที่เร่งเครื่องใส่
ที่ได้ยินในคลิปเนี่ยคือรถมันจะล้ม

อีกทั้งตำรวจอีกหลายคนก็กรูเข้าไปล็อกตัวเขาไว้
แล้วเป็นจังหวะตัวเขาเนี่ยเอ็นไปข้างหลัง
แล้วมือมันไปกระชากคันเร่งครับคุณผู้ชม

ตำรวจคนที่กำคัดปล่อยมือพอดี
รถมันก็เลยพุ่งเหมือนจะเหมือนจะหนี

ไปฟังเสียงคุณไตรพบเป็นนุ่มขับ
เขาถมเข้ามาปุ๊บมันเหมือนมีคนมาโดนแขนทั้งฝั่งขวาและฝั่งซ้าย ทำให้ผมเสียหลักแล้วคลัตช์มันดีดปุ๊บ รอบแรกมันกระเด้งปุ๊บแล้วทำให้แฮนด์ผมหลุดมือไปอยู่
ประมาณนี้นะครับ แล้วจังหวะก็เหมือนกับทางขวาก็โดนปัดอีกล้อก็เลยเบี้ยวแล้วผมก็เนี้ยแฮนด์มันเป็นอย่างเงี้ย มันก็ตวัดอย่างเงี้ยนิ้วโป้งผมจับไม่ได้แล้ว
มันก็ลากปอกไง มันก็เลยเปิดคันเร่งแล้วก็แงนไปเลย
ไม่รู้ครับผมคิดว่าเป็นไซส์ก่อสร้าง ไกลเขาแถวนั้นแบบนี้เต็มไปหมด

ไม่ครับมันเป็นบนสะพานบนสะพานที่สะพานข้ามคลองอะครับ

เห็นไฟแว๊บไกลพอผมไปใกล้ใกล้

มันมีป้ายไหม

มันจะมีแค่ไฟบวกสีแดงแล้วก็ไฟฉาย
แต่ว่าในคลิปเราก็จะเห็นคุณไตรพบก็บอกว่าตำรวจใจเย็นตำรวจใจเย็นแต่ตำรวจก็คือว่าขึ้นแล้วนะ

มันลักษณะเหมือนตั้งใจพุ่งชนอะไรอย่างนี้มันก็อาจจะเกิดเป็นอันตรายได้
รถเขาก็ล้มก็เสียหายไปต้องซ่อมสักประมาณสี่หมื่นก็เลยมีคำถามว่าเอ๊ะแล้วอย่างนี้รถเขาเสียหายใครรับผิดชอบนะครับ
ทีนี้มาฟังตำรวจกันหน่อยนะคะตำรวจสนพระขนงออกโรงชี้แจงเรื่องที่เกิดขึ้นค่ะ
บอกว่าตอนนั้นที่มันเกิดเหตุเนี่ยไม่มีใครไปกำคลัชของนายไตรพบนะคะ
แล้วก็ไม่มีใครไปบิดคันเร่งของเขาด้วยส่วนสาเหตุที่คาดว่านายไตรพบเนี่ย
คือพยายามที่จะเร่งเครื่องหนีแบบนี้น่าจะตกใจเพราะสันนิษฐานว่านายไกรพบเนี่ย
ไม่มีใบขับขี่หรือเปล่าพอเห็นตำรวจก็เลยตกใจกลัว
ยืนยันนะคะว่าเจ้าหน้าที่ตอนนี้ไม่ได้มีการแจ้งข้อกล่าวหาพยายามฆ่า
ตามที่พูดในคลิปเพราะว่าตำรวจพูดคุณพยายามชนผมแบบนี้
คือพยายามฆ่านะตำรวจบอกว่าไม่ได้แจ้งข้อกล่าวหานี้
แต่ที่พูดไปเนี่ยตอนนั้นเนี่ยก็คืออยากจะปลามให้นายไตรภพเนี่ยกลัว
พอกลัวเสร็จปุ๊บเขาจะได้ไม่หนีไงต้องการแค่นั้น

ต้องตรวจสอบกันไปมันเป็นเรื่องของทั้งสองฝ่ายระหว่างตำรวจ
กับประชาชนนะครับคุณผู้ชมครับช่วงนี้ต้องขอบคุณล่ามภาษามือด้วยนะฮะ
อาจารย์ไพรวัลแสงสุนทรครับและช่วง